ถ้าพูดคดีพูดถึงคดีของคุณยิ่งรักนะครับ
สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แต่ว่าตามรัฐมนุนฉบับใหม่ที่ประกาศใช้
คดีของสารดีกานักการเมืองเนี่ยสามารถให้อุทธรณ์ได้

วันนี้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่า
ด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญา

ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับ

คดีของนักการเมืองที่ถูกพิพากษา
มีโทษจำคุกแล้วหลบหนีไปเนี่ย

คุณถ้าหนีก็ต้องหนีไปตลอดนะครับ

และสองก็คือถ้าจะอุทธรณคดี
ตามที่รัฐมนุนใหม่สามารถให้อุทธรณ์ได้เนี่ย
จำเลยต้องมาแสดงตัวต่อหน้าศาล

คือจะส่งทนายความมาเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แหละ
ไม่ได้แล้วต้องมาด้วยตัวเองนะครับ
อย่างไรก็ตามการที่สารดีการนักการเมือง

และต้องการขอลีภัยทางการเมือง
ก็คงจะสามารถเอาผลของคำพิพากษา
เพราะว่าตัวเองถูกโทษทางการเมือง

ไม่ใช่เฉพาะอดีตนายกยิ่งลักษณ์เท่านั้นนะคะ

กลับไปดูประวัติศาสตร์ของชาติไทย
มีอดีตนายกรัฐมนตรีหลายต่อหลายคนเหมือนกันนะคะ
ที่ขอลีภัยทางการเมืองด้วยเหตุผลต่างนานา

รวบรวมให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
บรรดานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยทั้ง ยี่สิบเก้า คน
มีหลายคนที่ต้องหลบหนีออกจากนอกประเทศ

หลังถูกมรสุมทางการเมืองจากหลายปัจจัยแตกต่างกันไป
เริ่มจากพระยามโนปกรณ์นิติธาดา
นายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย
ภายหลังมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

และย้ายไปพำนักอยู่ที่ปีนังประเทศมาเลเซีย

คนที่สองจอมพลปพิบูลสงคราม

เขาได้ลีภัยการเมืองไปพำนักอยู่ที่ประเทศกัมพูชา

ก่อนย้ายไปที่ประเทศญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา อินเดีย
และกลับไปใช้ชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงบ้านปลาย
จนกระทั่งถึงแก่อศัลยกรรมด้วยวัย หกสิบเจ็ด ปี
นายปรีดีพนมยงค์หลังถูกรัฐประหารเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพัน
ได้หลบหนีออกจากนอกประเทศ

และได้ลีภัยทางการเมืองไปอยู่สาธารณรัฐประชาชนจีน

ก่อนไปใช้ชีวิตในช่วงบ้านปลายอย่างสงบที่ประเทศฝรั่งเศส
จนกระทั่งถึงแก่อศัลยกรรม
ขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีอีกหลายคนอย่างนายทวีบุญญเกต
ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ปีนังประเทศมาเลเซียระยะหนึ่ง
ภายหลังจากที่รัฐบาลของเขาถูกรัฐประหาร
ทำนองเดียวกับพลเรือตีถวันธรรมรงนาวาสวัสดิ์
ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากนายปรีดี
ก็ได้เดินทางออกนอกประเทศไปลีภัยอยู่ที่ฮ่องกงระยะหนึ่ง
หลังถูกจอมพลผินชุนฮวันกระทำรัฐประหาร
ก่อนจะกลับประเทศไทยใช้ชีวิตอย่างสงบ
จนกระทั่งถึงแก่อศัลยกรรม
และพลเอกชาติชายชุนฮวัน อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเจ็ด
หลบไปพำนักอยู่ประเทศอังกฤษระยะหนึ่ง
หลังถูกคณะรักษาความสงบแห่งชาติกระทำการรัฐประหาร
ทั้งหมดแตกต่างจากอีกสองกรณี
คือกรณีของจอมพลธนอมกิติขจร
ที่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม
หลังเกิดเหตุการณ์ไม่สงบภายในประเทศ

ในครั้งนั้นเขาถูกขอร้องให้เดินทางออกนอกประเทศ
เพื่อให้สถานการณ์คลี่คลาย
กับกรณีของนายทักษิณชินวัฒน์

แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
นัดอ่านคำพิพากษาในคดีทุจริตที่ดินรัชดาพิเศษ
ไปอยู่ทั้งนครดูไบสหรัฐอารับเอมิเรต

โดยไม่ใช่กรณีขอลีภัยทางการเมือง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ก็มีหลากหลายคนหลากหลายปัจ